อีก สิบ วันนะคะจะถึงช่วงสงกรานต์ตอนนี้
จิตใจหลายคนไม่อยู่กับเนื้อไม่อยู่กับตัวแล้ว
ตื่นเต้นรู้สึกว่าใกล้จะวันหยุดเต็มที

เป็นช่วงที่มีสีสันอีกช่วงหนึ่งของปีนะคะสงกราน

พี่สืบแล้วครับ ขออนุญาตไปทำภารกิจ ต่างประเทศนิดหน่อย ครับอ๋อช่วงสงกรานต์ใช่ไหมค่ะคุณทัศ นัยล่ะคะอยู่นี่ ครับ อ๋อ อยู่นี่แหละครับอาจจะไปเล่นน้ำสงกรานต์กับคุณผู้ชมที่ข้างนอกสถาน ที่ ถูกต้องครับอ่า แนะนำแนะนำแนะนำสถานที่เที่ยวกันละกัน ค่ะสำหรับใครที่จะไป อ๋อ ไปรายงาน สดเหรอ อ๋อครับครับ
ช่วงสงกรานต์นะคะ ถ้าเกิดว่าในกรุงเทพเนี่ยโอ้โหบริเวณริมโค้งน้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็
มีการจัดงานเทศกาลสงกรานนะคะรวมถึง
เชียงใหม่ค่ะเชียงใหม่ไปได้เลยที่ริมแม่น้ำปิงที่ใต้
ก็ไปที่หาดป่าตองภูเก็ต
เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทย
ถ้าพร้อมแล้วไปชุ่มฉ่ำเย็นใจพร้อมๆกันเลยค่ะ
การแสดงชุดวิถีน้ำวิถีไทยจากภาคกลางภาคเหนือและภาคใต้
เป็นส่วนหนึ่งในการบอกเล่าเรื่องราวความเป็นไทย
ให้กับคนรุ่นใหม่และชาวต่างชาติได้เรียนรู้
สืบสานประวัติศาสตร์และประเพณีอันดีงาม
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์
เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทย
ซึ่งบริษัทไทยเบเวอเลสจำกัดมหาชน
ร่วมกับพันธมิตรหลายภาคส่วน
ทั้งภาครัฐและเอกชนกว่า เจ็ดสิบ แห่งร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ต้องเรียนว่าครั้งนี้เป็นครั้งสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับ
สามารถที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมความเป็นไทย

กับพันธมิตรทั้งหลายที่ร่วมกันครั้งนี้เนี่ย
จะได้แสดงศักยภาพของความเป็นไทยนะครับ
อย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ไป
ว่าเราเนี่ยต้องแสดงให้ได้ให้เห็นให้ได้ว่า
ความเป็นไทยของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ
พร้อมยังร่วมตอบสนองนโยบายของภาครัฐ
ในการรณรงค์การใช้น้ำอย่างประหยัด
ด้วยการเล่นสงกรานแบบดีงาม
ผ่านการประพรมน้ำค่ะ
เทศกาลสงกรานต์เนี่ยหรือปีใหม่ไทยเนี่ย

ไม่ใช่เพียงแค่คนคนมาเล่นน้ำกันเยอะ
แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยความหมายนะคะ
ซึ่งหนนี้เนี่ยก็จะได้เป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ความหมายที่แท้จริงของสงกรานนั้นคืออะไร

เราจะมาฉลองสงกรานต์กันทั่วประเทศไทยนะคะ
แล้วก็ทั้งทั้งสาม สามที่เนี่ย
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่าจะทำให้คนไทยได้มีที่

ของเทศกาล สงกรานต์ที่แท้จริง
โดยงานนี้จะจัดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบห้า เมษายนนี้

จะจัดงานในเจ็ดพื้นที่ริมโค้งแม่น้ำเจ้าพญา
พร้อมล่องเรือด่วนฟรีในเจ็ดท่าน้ำแบบวิถีไทย
ขณะที่ภาคเหนือจะจัดที่เรือนโบราณ

ปลอมร่องเรือด่วนฟรีในเจ็ดท่าน้ำแบบวิถีไทยขณะที่ภาคเหนือจะจัดที่เรือนโบราณล้านนา

และภาคใต้จัดที่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตค่ะ